ดีครับเพราะว่าคุณผู้ชมก็ส่งมาในกีฬาวิ่งกระสอบ

เยอะแยะมากมายเลยค่ะเป็นกีฬาพื้นบ้านที่พูดได้เลยว่า
แค่ประธานเปิดงานก็สนุกแล้ว
ประธานจะมาแบบไหนนะจ๊ะไปดูกันเลย
โอ้โห อะนี่ เป็นไงเป็นไง

ภาพมุมสูงแบบนี้นี่เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่มีการถ่ายทอดสดออกไป

ใหญ่อลังการมากเลยแต่ว่าถ้าเปิดไทยรัฐทีวีได้ดูแน่

ยิ่งใหญ่จริงเดี๋ยวนี้เห็นไหมเทคโนโลยีการถ่ายทำการเก็บภาพมานี่ไม่ธรรมดา

แต่ว่างานนี้ค่ะคือการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาคู่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมเขาจัดขึ้นมา
มีชาวบ้านทั้งสิบเอ็ดชุมชนมาร่วมกิจกรรมกัน
งานนี้นะคะก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอีกปีหนึ่งเพราะว่าเขาจัดต่อเนื่องกันมาทุกปี
โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
เสริมสร้างความอบอุ่นให้กับคนในครอบครัว
โอ้นี่นี่เป็นขบวนอะไรเนี่ย เป็นขบวน นางรำซิ่งสะแดว นางรำซิ่ง
ถูกต้องแล้วก็มี
ไม่ธรรมดาจริงงานนี้นะคนเสื้อเขียวนี่ไม่ใช่ใคร

นายอำเภอบอกว่าตั้งใจงานนี้มันต้องโลกให้จำ
จะมาตีคล้องธรรมดงธรรมดายืนพื้นไม่ได้
ต้องปีนเสาขึ้นไปตีคล้องค่ะ

ไม่น่ามาเป็นนายอำเภอที่นี่เลย

เออนายอำเภอบอกว่าฉันลงทุนขนาดนี้เพื่อต้องการจะสร้างความสุขให้กับชาวบ้านในชุมชน

พิธีเปิดงานยังยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
การแข่งขันที่หลายคนรอคอยจะสนุกสนานขนาดไหน
เรียกว่าเปิดมาแข่งกีฬาประเภทแรกก็สนุกแล้ว

นี่เลยนี่เลยวิ่งผลัดอุ้มแตงโมแต่กว่าจะอุ้มได้มันต้องมีกระบวนการเป็นเหมือน
การวิ่งผลัดเปลี่ยนกางเกงในไว้ข้างนอกอย่างนี้มันวิ่งซุปเปอร์แมนแบกแตงโมนี่นะ
ถูกต้องแล้วค่ะมันจะวิ่งธรรมดาไม่ได้ต้องวิ่งแบบซุปเปอร์ซุปเปอร์หน่อย

อุ้มแตงโมด้วยเปลี่ยนกางเกงในใส่มาเป็นกางเกงนอกด้วย
คือกางเกงในนี่มันจะกลายเป็นบ็อกเซอร์ไปแล้วนะครับมันย้วยมากเลยครับ
อาศัยกันหลายคนก็ธรรมดาแหละใช่ไหมใครวิ่งเร็ววิ่งไวประคองลูกแตงโมให้ถึงเส้นชัยก่อนกัน
ที่สนุกสนานไม่แพ้กันเป็นการแข่งขันที่เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับคู่สามีภรรยานั่น

นั่นก็คือค่ะก่อนที่จะทำการแข่งขันนะคะต้องมีการผลัดกันแต่งหน้าทาปาก
กติกาคือไม่ได้แต่งออกมาให้สวยหล่อนะ

แต่งหน้าแต่งตาทาปากเขียนคิ้วปัดแก้มอะไร
หวีผงหวีผมให้มันเรียบร้อยแล้ว

ใครจะมีความสามารถขนาดไหนก็ใส่มาเลย
เพราะว่ากติกาเราบอกแล้วให้ตลกที่สุด
คุณสามีได้โอกาสแต่งหน้าให้ภรรยาด้วยครับ

ผลัดกันเธอทำขนาดไหนเอาไว้

พอแต่งหน้าแต่งตาให้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ

คุณสามีจะต้องอุ้มภรรยาค่ะ

อ่าไปอีกที่หนึ่งก็คือที่จุดหมายปลายทาง
อุ้มค่ะหนึ่งสองสามอุ๊บ

เป็นการอุ้มไปป้อนไป
อุ้มภรรยาภรรยาก็ป้อนนมสามีไป
แบบนี้แบบนี้เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยเนาะ อ่าแล้วก็กินนมให้หมดนะจ๊ะให้หมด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
ตะปูได้เยอะที่สุดถือว่าชนะเลิศ แล้วผมเห็นแล้ว
จกตะปูออกมาให้สามีตอก
เออแม่เป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา จริง นะคะบ่จับ สองเพิ่นว่า ครับ
แข่งขันกันจบสิ้นก็มานับดูนะจ๊
ใครชนะก็ได้รับรางวัลไปจ้ะครับยังมีอีกถ้าพูดถึงกีฬาพื้นบ้านต้องนี่เลย อะไรอะ
กินวิบาก โอ้ผมว่าไม่น่าจะใช่กินวิบากหรอก ทำไมล่ะ

เพราะว่าต้องผ่านหลายขั้นตอนต้องเป่าแป้งก่อน
แป้งให้หมดแล้วถึงจะเนี่ยค่ะหยิบเข้ามาใส่ปากเอาไปถึงด่านที่สอง
โอ้โหข้าวโพดเหรอต้องกินต่อใช่เอาให้หมดฝากเลย
กินข้าวโพดให้หมดฝัก ไม่ง่ายนะบอกให้
ไม่ง่ายสิคุณเพราะว่าฝักก็ใหญ่ด้วยแล้วกินแบบรีบมันจะติดคอไง
นั่นดิ ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องถือว่าใช้ ทักษะมากเลย

เรียกเสียงหัวเราะของคนที่เขามาเชียร์กันไปไม่น้อยเลย
อะกระดกกันไปนะจ๊ะกินกันไปนะจ๊ะ ครับ
ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีก
กีฬาพื้นบ้านที่เราจะให้ดูต่อไปนี้เชื่อว่าเป็นกีฬาสุดฮิตอีกอย่างหนึ่ง
มันต้องมีองค์ประกอบให้ครบถ้วน

เป็นกีฬาที่หลายคนเนี่ยนะเคยเห็นเคยดูแล้วก็เคยเล่น
ไม่ไหวเป่าลูกโป่ง
นี่เลยเสร็จแล้วต้องมานี่ค่ะตีกอล์ฟค่ะ เขาเรียกว่าเป็น
อะไรคะ เอวต้องดีด้วยนี่ดูดิ
เอวต้องดีไม่มีเอวที่ดีแล้วจะตียังไงก็ไม่โดน
ก็จะไม่แม่นใช่ไหมคะใช่ครับนี่ไงนี่ไง

มันอยู่ที่การวัดเรื่องของ

ไม่งั้นตีวืดตีวาบไม่โดน

แต่คุณผู้หญิงเขาก็ไม่ธรรมดา เขาก็แข่งได้ด้วย

สนุกสนานนะเป็นกีฬาพื้นบ้าน
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะจัดกี่ครั้งจัดกี่ที

สร้างความรักความผูกพันให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะครับ